พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครราชศรีมากันก่อนนะคะ
ชาวบ้านบ้านโนนยออำเภอชุมพวงค่ะ

ไปกราบไหว้นะคะสารเจ้าแม่ทรายทอง
ด้านหน้าต้นตะเคียนอายุเป็นร้อยปีนะคะ
คือเขาไปขุดพบต้นตะเคียนในแม่น้ำมูล
แล้วคนก็นี่เลยมาขอโชคลาภกัน

ชาวบ้านบอกว่าการมาขอโชคลาภที่เนี่ย

บางคนถูกกันแบบติดติดกันหลายงวดนะคะ
เนี่ยค่ะบอกว่าสี่งวดซ้อนก็เคยมี
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเจ้าแม่สายทอง

มามอบโชคลาภให้ชาวบ้านค่ะ
ส่วนชาวบ้านที่บ้านนาดีตำบลเชียงหวัง

ก็ร่วมกันทำพิธีบวงสวงกราบไหว้ย่าจันหอ
ไม้ตะเคียนอายุประมาณห้าร้อยปี
ซึ่งอยู่ที่วัดโพสมพร
หลังจากจุดทูปเทียนบูชาต้นตะเคียนแล้ว
ผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคหาเลขเด็ด
ก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไปตามต้นตะเคียน

เพราะว่าทางวัดเขาไม่ให้เอาแป้งไปรูป

ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่านำมะพร้าวมาร่วมบวงสวง
มะพร้าวของคนอื่นรวมแล้วประมาณสี่สิบลูก
แต่ละลูกจะเฉือนเปลือกนอกออก
โดยมะพร้าวของเขาที่นำมาร่วมพิธีมีห้าลูก
เมื่อนำกลับมาที่บ้านปรากฏว่ามีลูกหนึ่ง

ซึ่งตัวเองไม่ได้เขียนตัวเลขอะไรไว้ทั้งสิ้น
สอบถามคนอื่นก็ไม่มีใครเขียน
ก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปเก็บไว้

บางคนบอกว่าเออสงสัยย่าจันหอมจะมาให้โชคลาภ
แต่ว่าแต่ละคนที่มาดูก็มองมุมแตกต่างกันไปนะ
เห็นเลขต่างกันไปก็ต่างตีกันไปนะครับ
ส่วนที่ชนบุรีค่ะ
เขาก็ไปกันที่ต้นตะเคียนนะคะ
ความยาวห้าเมตรสามสิบเซนติเมตรค่ะ

หมู่หกตำบลบางนางอำเภอพานทองค่ะ

ชาวบ้านก็ไปรูปอะค่ะหาเลขเด็ด

เพราะว่ามาไหว้แล้วก็เอามือลูบต้นตะเคียนต้นนี้นะคะ
บอกว่าขนลุกเลยนะคุณภาคภูมิรูปแล้วเห็นเลขจริง

ใช่แล้วเขาก็ใบ้เขียนเลขมาแต่เราบอกไม่ได้ใช่ไหม

มีเลขในสคริปต์คุณผู้ชม ไม่บอกนะ
ผมไปยังมีที่ให้โรยแป้งไหมเนี่ยแทบไม่เหลือพื้นที่
แต่เธอเคยถูกรางวัลมาแล้วนะคะถูกสองหมื่นกว่าบาทก็มีมาแล้วค่ะ

แปดห้านะ ใช่ใช่เนี่ยค่ะชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อความศรัทธาว่ามีวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนสถิตอยู่จริงๆนะคะ
ครับ อยู่ที่ชนบุรีอีกสักจุดนะครับที่บ้านของนายสารัฐส่างทิศ อายุสี่สิบปีนะครับ
บ้านอยู่ที่หมู่สองตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา บ้านหลังนี้เจ้าของเลี้ยงปลาช่อนสีทองไว้หนึ่งตัวฮะ
นายสหรัฐก็พาไปดูนะครับอายุประมาณ สี่ห้า ปีความยาว สามสิบ เซนติเมตร
เลี้ยงไว้ในโอ่ง โดยมีสีที่แปลกกว่าตัวอื่นก็คือลำตัวมีสีทองเหลืองอร่ามอย่างสวยงาม
เดี๋ยวท่านดูนะฮะ ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าได้เก็บปลาช่อนสีทองตัวนี้มาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย
ตั้งแต่นำปลาตัวนี้มาเลี้ยงก็มักถูกรางวัลอยู่บ่อยครั้ง
ก็เลยเชื่อว่าปลาช่อนสีทองตัวนี้ให้โชคลาภเคยมีคนมาขอซื้อนะ
ราคาหลักหมื่นแต่ไม่ขาย ยืนยันว่าจะเลี้ยงปลาช่อนสีทองตัวนี้ต่อไป
จนกว่าจะตายจากกัน อืม ปิดท้ายที่ชัยนาธค่ะ
ที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธนะคะก็เป็นแหล่งขายลอตเตอรี่แบบใหญ่เลยนะคะ
คนก็ไปซื้อกันเยอะเลย มีเลขเด็ดจากนาคน้อยคำชโนธที่รำถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาอำเภอบ้านดุง
มีเลขเด็ดออกมาเยอะเลยอะค่ะแล้วก็มีเลขถ้ำใต้น้ำ
พูดไม่ได้ ดูมือเอาเอง
ว่างวดนี้ลอตเตอรี่ยังเหลืออีกเยอะนะคะยังซื้อได้ค่ะ

ชุดนักเรียนเสื้อผ้ารองเท้า

ใบหนึ่งก็ซื้อข้าวซื้อของได้อยู่พอสมควรนะ ครับอืม จริงก็เลยยังเหลือเยอะค่ะ
พรุ่งนี้นะครับไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดการออกสลากให้ท่านชมเหมือนเดิม